ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจกลางกรุงเมื่อวานนี้

ที่มีหนุ่มคนนึงโอ้โหใส่สูตรนะ

เป็นอดีตภรรยาของตัวเองจนเสียชีวิต

คือจะเรียกว่ากระหน่ำยิงก็ไม่ผิด

หวังผลแน่นอนว่าต้องให้เสียชีวิตนะฮะ

สุดท้ายตามจับกลุ่มได้แล้วครับ
สุดท้ายก็รับสารภาพว่ามันเกิดจากความหึงหวง

แต่ว่ายังคงรักอยู่ก็เลยหึงหวงมาก
แต่ว่าปมเหตุดูเหมือนว่ามันจะ
แรงขึ้นหลังจากที่เขาเนี่ยไปแชท

ผู้ชายคนใหม่ที่อดีตภรรยาเขาไป

แล้วก็เลยเป็นปมเหตุที่ทำให้

ตำรวจก็ตามจับกลุ่มได้ที่
เพชรชบุรีเหมือนกับไปหาแม่นะครับ

ฉัดไทยอดีตภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานของอดีตภรรยาบาดเจ็บหนึ่งคน
เป็นพนักงานในคลินิกเดียวกัน

ต่อมาตำรวจก็ทำงานเร็วครับ

ไปที่จุดที่ผู้ต้องหานั้นไปหลบหนี
แล้วก็สามารถรวบตัวได้
ต้องใช้เวลาการเกลี้ยกล่อมกันประมาณสิบชั่วโมง
แล้วก็มีแม่ของผู้ต้องหานั้นไปร่วมเกลี้ยกล่อมด้วย
สุดท้ายเขาก็ยอมจำนวน
แล้วก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง

หลังจากมีการหย่าร้างกันกับอดีตภรรยา

แล้วก็สิบสี่กุมภาพันธ์ตามที่เห็นในโซเชียลแหละ

ต่อว่าฝ่ายหญิงว่าไม่เชื่อว่าคบหากับชายคนใหม่แค่อาทิตย์เดียว
เพราะว่ามีการนัดกันไปเที่ยวกันทั้งที่ตนเองนั้นไม่อยากจะหย่า
เพราะรักฝ่ายหญิงมานานสิบปียอมทุกอย่างแต่สุดท้ายก็ถูกฝ่ายหญิงทิ้งไป
มันเป็นการระบายความอัดอั้นตันใจมันก็เป็นเบาะแสอย่างหนึ่งแหละนะ
ซึ่งเป็นแชทระหว่างตัวเขากับผู้ชายคนนึง
จับใจความว่าเหมือนจะอยู่ที่พยาวนี่แหละครับผู้ชายคนนี้คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายที่ไปคุยกันกับอดีตภรรยาของเขา
ผู้ต้องหาเองก็มีการไปถามฝ่ายชายคนนั้นว่าชอบภรรยาของเขาจริงหรือเปล่า
ถ้าชอบให้บอกกันตรงเป็นลูกผู้ชายบอกมา
ก่อนที่ฝ่ายตอบกลับมาว่าชอบ
นายดานุสรเองก็ยังมีการพิมพ์ตอบว่า
ถ้าทิ้งเมียพี่เองตายแน่

ได้กันหรือยังเอาง่ายๆเขาถามกันเนี่ย ถามจนเค้นให้ได้ว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันหรือยัง
เที่ยวมาหรือเปล่านะฮะสุดท้ายเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนตอบกลับมาว่าได้แล้วอะ
ข้างล่างสุดนั้นที่เขาแชทกันนะครับจนทำให้นายอนุสรเนี่ยนะดานุสรเนี่ยนะฮะก็รู้ความจริงนะฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็พิมพ์คุยกันอะไรแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าเดี๋ยวเหมือนกับว่าดานุสรเนี่ยจะตามไปหาที่ทำงาน
คือที่พยาวเนี่ยฮะเขาก็เค้นถามไปเค้นถามมามาตามผมทำไมอะไรแบบนี้เหมือนจะต้องการเคลียร์กัน
แล้วเขาพยายามถามว่าได้กันหรือยังบอกมาอะไรแบบนี้นะฮะ
ชายหนุ่มที่ตกเป็นคนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าไปคบซ้อนกันกับอดีตภรรยาเขาเนี่ยก็ถูกขู่ว่าจะตามไปฆ่านะฮะ
ตำรวจไปสอบปากคำในเบื้องต้นผู้ชายคนนั้นยอมรับว่ารู้จักผู้ตายจริง นะฮะ
เป็นอดีตภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยรู้จักกันจริงผ่านการเล่นเกมออนไลน์รู้จักกันเพียงสองสัปดาห์เท่านั้นคนนี้นะฮะ
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่เคยเจอหน้าหรือว่าแอบคบกันตามที่ถูกกล่าวหานะฮะ
อันนี้คือคนใหม่เนอะคนที่คุยกันในแชทนั้นนะฮะ
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าความจริงสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรแต่ว่าปมเหตุมันก็ความหึงหวงล้วนเลยนะครับ
ทีนี้ถ้าดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการพูดคุยกับฝ่ายชายมีการพูดคุยกับฝ่ายหญิง
ทำนองเหมือนจะง้อขอคืนดีด้วยซ้ำจริงแล้วเนี่ยฝ่ายผู้ชายคนก่อเหตุในเจเนี่ยเขาเปิดตัวด้วยซ้ำว่าเขามีแฟนแล้วมีแฟนใหม่แล้ว
แล้วกลายเป็นว่าผู้หญิงก็เลยตัดใจได้มีการแชทคุยอะไรกันมาจนสุดท้ายมันกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บ่ายสามโมงครึ่ง
นายดานุสรหรือว่านายเจก่อนที่เขาจะมาที่นี่เนี่ยนะคะเขาไปส่งแฟนใหม่ของตัวเองนะ ไปส่งแฟนใหม่ทำงานออกจากห้องพัก
ห้อง เจ็ดสิบสี่ทับสองสี่ ชั้น ห้า อพาร์ตเมนต์ย่านราชเทวี ไปส่งแฟนใหม่ทำงาน จากนั้นช่วงบ่าย
นายเจกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ถามแม่บ้านว่า มีพัสดุมาส่งไหม ปรากฏว่ามี นายเจก็เอาพัสดุไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์สวมทะเบียนด้วยนะคะ อืม
ซึ่งแน่นอนเขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีแหละก็ไปมาหาสู่กันอยู่แล้วอะเนาะจากที่เขาเคยคบหากัน
เขาเข้าไปก่อเหตุเนี่ยถ้าเอาเวลาแบบตรงเลยเนี่ยนะคะบ่ายสามโมงสิบหกนาที
ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมดูจังหวะ
นี้ นี่คือคนที่ได้รับบาดเจ็บที่โดนยิงถากเข้าไปที่แขน ส่วนผู้ตายเนี่ยนะคะก็ เอ่อเดี๋ยวผู้ตายจะเดินเข้ามา
ขวาล่างของกล้องนี่คือประตูทางเข้า นะฮะแล้วก็จุดที่อับไปเนี่ยคือเป็นจุดที่มีคนอื่นนั่งอยู่เยอะแยะไปหมดเลย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นลูกค้าที่ใช้บริการ เนี่ยค่ะผู้ตายก็นั่งทำงานอยู่ เพื่อนผู้ตายที่เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บก็นั่งทำงานอยู่ นี่
มีพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็เข้าไป
ในห้องนี่ค่ะนายเจมาแล้วใส่สูตรมาเลย
แต่เดินชักปืนขึ้นมาเลย ครับ
ขออนุญาตไม่เผยแพร่ภาพนี้ซ้ำนะ
ครับ เนี่ยแล้วเขาก็ก่อเหตุเสร็จ

ถ้าดูจากท่าทีเดินเข้าไปคือ
คือเขาไม่ได้คิดลังเลหรือมีการพูดคุยอะไรก่อน
อันนี้เป็นภาพจากอีกมุมนึงนะคะของกล้องวงจรปิด
จะเห็นได้ว่ามีลูกค้านั่งอยู่ในคลินิกด้วย
เนี่ยเขาเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาชักปืน
จังหวะนี้ผู้ตายเห็นแล้วว่า อดีตสามีเดินเข้ามาเห็นแล้ว
ปืนและเห็นแล้วว่าอดีตสามียกปืนขึ้นมาเตรียมจะยิง
เขาก็พยายามหลบ และที่คุณผู้ชมเห็นว่า
ในเจเดินเข้ามาถึงข้างในเคาน์เตอร์เนี่ย
คือเดินมาเจาะยิงคือถ้าดูจากร่างของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็คือมีกระสุน สามถึงสี่ นัดเข้าที่หัว แล้วก็ที่ลำตัวอีก ครับ อืม
ลายนั้นนะคนลูกคงลูกค้าหนีหมดแล้วอะนะคะ
เนี่ยจากลูกค้าเต็มเต็มแบบนี้ เนี่ยค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินออกจากร้านไปแล้วก็เหน็บปืนไว้ที่ด้านหลัง
ขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้กลับไปที่อพาร์ทเมนต์เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า
ขับรถหนีไปที่จังหวัดเพชรชบุรี ตำรวจต้องให้แม่ของในเจเป็นคนเกลี้ยกล่อม
กว่าเจ้าตัวจะยอมมอบตัวเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้มันมีจดหมายใช่ไหม
เขียนด้วยดินสอเลยอะบอกว่ายอมแล้วไม่เอาอะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ลูกเดี๋ยวฝากให้ตายายดูแลก็แล้วกันขอโทษแม่ด้วยแม่เลี้ยงเจมมาดีแล้ว
เจขอไปเก็บอีกคนหนึ่งก่อน อีกสองวันผมจะจบชีวิตตัวเอง
แต่ขอไปเก็บชู้อีกคนหนึ่งก่อนเออเออจดหมายร่ายยาวมาก นะครับ
ก็คือจริงดูเหมือนในจดหมายจะมีความตั้งใจว่าจะไปฆ่าผู้ชายที่เป็นแฟนใหม่ของอดีตภรรยา
ก็จะฆ่าตัวตายตามไปอะไรแบบนี้นะฮะสุดท้ายก็โดนจับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนให้ฝ่ายหญิงตายใจนะตามที่เขาบอกนะประกาศคบผู้หญิงใหม่ก่อนอะไรแบบนี้
ตั้งใจประชดเขาบอกว่าตั้งใจประชดด้วย เพื่ออยากรู้ว่าผู้ชายคนใหม่เป็นใคร
แต่กลายเป็นว่าพอประชดเปิดตัวปุ๊บผู้หญิงก็เลยเอาเธอมีใหม่แล้วใช่ไหมได้งั้นฉันจบ
อืมมาติดตามกันต่อนะครับหลังจากที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาก็คือเป็นอดีตสามี
ซึ่งไปก่อเหตุยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิตจับกลุ่มได้แล้วแล้วก็นำตัวมาสอบสวนนะครับ
ล่าสุดเขาก็สารภาพด้วยความเสียใจคือร่ำไห้ขอโทษบอกว่าไม่อยากทำแบบนี้เลย อืม
เอาไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันนะฮะจากคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากสนพญาไทครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับทางผู้จัดการตำรวจนครบานนะครับ
มีการแถลงข่าวจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางผู้ต้องหานะครับ
ก็รับสารภาพทั้งหมดนะครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงส่วนเหตุผลที่ทำไปนั้น
ก็เกิดจากอารมณ์หึงห่วงนะครับซึ่งขณะที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหานะครับ
เข้าห้องขังทางผู้ต้องหานั้นร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็พร้อมกับบอกกับทีมข่าวสั้นนะครับว่าผมขอโทษและไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายดานุสรหรือเจนุ่มเจริญอายุ ยี่สิบแปด ปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนางสาวปิยนุชฉัตรไทยอดีตภรรยาจนเสียชีวิตเข้าไปห้องควบคุมขังที่สน.พญาไท
โดยนายดานุสรนะครับผู้ก่อเหตุได้ร้องไห้อย่างหนักก่อนจะกล่าวขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตและขอโทษประชาชนทุกคนไม่อยากทำแบบนี้หากย้อนกลับไปได้ผมก็ไม่ได้อยากทำ
เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
ขอโทษครับ ทำไมเราก่อเหตุวันนั้นอะ

อะไรไหมคะ ขอบ

ด้านพลตำรวจโทษพระกระพงพงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากนายดารุสรก่อเหตุยิงภรรยาจนเสียชีวิตแล้ว
ได้กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและเขียนจดหมายทิ้งไว้เพื่อสั่งลาก่อนจะขับรถยนต์หลบหนีไปที่บ้านพ่อในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
กระทั่งเวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะครับตำรวจชุดสืบสวนได้ติดตามจับกุมตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลตำบลห้วยแม่เพียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
พร้อมยึดของกลางนะครับเป็นอาวุธปืนโคจุดสี่ห้าที่ใช้ก่อเหตุจำนวนหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนจำนวนสามสิบสองนัดซองบรรจุ ซองบรรจุกระสุนปืนสองซองเสื้อสูทสีกรมท่าหนึ่งตัวเสื้อเชิ้ตขาวหนึ่งตัวรองเท้าคัชชูสีดำที่สวมใส่ขณะก่อเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุและแผ่นป้ายทะเบียนปลอม
จากการสอบถามผู้ต้องหานะครับให้การยอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับที่ได้ใช้อาวุธปืนยิงนางสาวปิยนุชฉัตรไทยถึงแก่ความตาย
และนางสาววิลาสินีได้รับบาดเจ็บจริงจึงได้ทำการจับกลุ่มตัวพร้อมทั้งยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวน
โดยผู้ก่อเหตุนะครับขอใช้สิทธิ์ที่จะไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับภายหลังจากนี้นะครับทางตำรวจนะครับจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝาก
ขังยังศาลอาญารัชดาภิเษกในวันพรุ่งนี้ต่อไปและทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นนะครับ
ผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนพญาไทครับ ครับขอบคุณคุณนฤทธิ์ด้วยนะครับ คือเชื่อว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ที่คุณเจน่าจะต้องขอโทษหรือกลุ่มคนที่น่าจะต้องขอโทษมากที่สุดเนี่ย อืม
น่าจะเป็นครอบครัวของอดีตภรรยาแล้วก็ครอบครัวของตัวเองคือแม่ลูกของตัวเอง ลูกตัวเองนี่แหละ
ซึ่งแม่ของฝ่ายหญิงที่ตายเนี่ยนะคะก็โศกเศร้ามากแล้วก็บอกชัดเจนเลยว่าจะไม่ให้อภัยลูกเขยคนนี้
ไม่ต้องมาขอคำมาไม่ต้องมาเคารพศพไม่ต้องมาขอให้อโหสิกรรมให้แม่ไม่รับ
ไม่อยากเห็นหน้า แม่ไม่อยากเห็นหน้า ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ ที่บ้านท่าไผ่ในตำบลยกระบัด
อำเภอสามเงาจังหวัดตากก็เป็นบ้านเกิดล่ะค่ะของนางสาวปียนุชผู้ตาย
ตอนนี้ทั้งพ่อและแม่แล้วก็ญาติญาติก็ต้องเตรียมสถานที่เปลี่ยนจากบ้านให้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพ
นางตุ๋ยฉัดไทยแม่ของนางสาวปียนุษย์บอกว่า แม่ทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
แม่จะไม่ยกโทษให้กับเจเด็ดขาดที่ยิงลูกแม่จนตายแบบนี้เพราะมันเป็นการกระทำที่โหดร้ายมาก
อยากให้เจได้รับโทษประหารชีวิตแล้วไม่ต้องมาขอขมาศพด้วยแม่ไม่อยากเห็นหน้า
ซึ่งหลังก่อเหตุนะคะเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่ง นายเจเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
โทรมาหาแม่ด้วยนะ ถามถึงอาการ ถามถึงอาการของแฟนสาวอะ
ทำตัวเหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ
ตายเป็นยังไงบ้างแม่ตายเป็นยังไงบ้างแต่โอเคไหม
แต่ตัวแม่รู้อยู่แล้วว่าคนยิงคือเจ
แม่ด่ากลับไปเลยแล้วบอกว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
แม่บอกว่าจริงแล้วเจกับตายอยู่กินกันมาสิบกว่าปีแล้วมีลูกชายหนึ่งคน
ลูกอายุเพิ่งจะเจ็ดขวบเองค่ะแล้วก็ส่งลูกมาให้ตากับยาย
ดูแลมาโดยตลอดเลี้ยงดูมาเลยโดยตลอดไม่เคยส่งเงิน
ไม่เคยส่งเสียเงินทองอะไรเลยตายายเป็นคนออกเงินค่าเล่าเรียนให้ตลอดเลย
แล้วก่อนเกิดเหตุส่งเงินมาให้ห้าร้อยบาทแม่บอกว่าจากนี้ไปไม่มีลูกแล้ว
แม่ก็จะเลี้ยงดูหลานให้ดีที่สุด
ตายเป็นยังไงบ้างถามอย่างนี้ ตอนยิงแล้วเมื่อวานนะนะ
ตอนยิงแล้วอะแม่ไอ้ตายเป็นยังไงบ้างมันพูดอย่างเงี้ยใจ
เย็นโหดร้ายมาก มันยิงสักกี่โมงนะแม่
แต่แม่ไม่รู้ตอน สามโมงเย็นนะ ก่อเหตุอะนะ อ๋อ
แล้วมันก็โทรมาหาแม่กี่โมง โทรมาหาสักทุ่ม
แล้วมันรู้หรือยังว่าเรารู้ว่ามันเป็นคนยิง มันยังไม่รู้
แล้วแม่รู้ยัง แม่รู้แล้วแม่ก็บอกโอ้
มึงทำยังไงทำไมอย่างนี้มึงทำลูกกูทำไมอย่างนี้ก็พูด
แล้วแม่ก็ปิดโทรศัพท์เลย แล้วมันพูดอะไรไหม
มันก็ไม่พูด มันร้องไห้อย่างเดียวอ๋อมันรู้แล้วว่าเรารู้
สำหรับพิธีชาปนกิจศพของนางสาวปิยนุชนะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ใช่ครับซึ่งวันนี้ญาติเองก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลประมาธิบดีนะฮะ
เพื่อไปรับศพตายกลับมาที่บ้านเกิดญาติที่ไปก็โศกเศร้าแหละ
ก็ไม่คิดว่าจะทำกันโหดเยี่ยมขนาดนี้คบกันมาต้องสิบปีอะนะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วด้วยอะเออนะฮะมีโรงมีลูกแล้วเนี่ยนะครับ
ทุกคนก็ร้องไห้แหละครับทำใจไม่ได้ญาติเดินทางไปรับศพนางสาว
ปิยานุชฉัดไทยนะฮะหรือว่าคุณต่ายถูกเคลื่อนย้ายออกมาจากแผนกนิติเวช
โรงพยาบาลประมาธิบดีครับหลังจากที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของอดีตสามีตัวเอง
ที่อย่างที่เรารายงานไปว่าหึงหวงมากนะฮะบุกเดี่ยวไปใช้ปืนเจาะยิงจนเสียชีวิต
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าญาติทุกคนร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียใจ
เพราะว่าก็ทำใจไม่ได้ นางสาวนิสาชนถาวรแล้วก็นางสาวนารีรัตน์
ทรงพระสุวรรณเป็นญาติของ ผู้ตายนะฮะก็บอกว่า
ตอนแรกที่เห็นข่าวเนี่ยเอ๊ะทำไมชื่อตรงกันกับญาติของเราฮะ
อืม ปิยานุช ฉัตรไทยเอ๊ะมันคุ้นๆฮะมันทั้งชื่อทั้งนามสกุลมัน
ตอนนั้นก็ยังแบบยังยังทำใจว่าเฮ้ยไม่น่าใช่อะเออ
ไม่หรอกแต่เพื่อความชัดเจนก็เลยไปดูที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่ามันใช่ไงมันใช่ตายใช่ญาติเราตัวสั่นไปหมดเลย
ทำอะไรไม่ถูกเสียใจสุดชีวิตครับไม่คิดว่าญาติตัวเองจะมาถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
แล้วคนฆ่าก็ไม่ใช่ใครหรอกอดีตสามีรู้จักกันดีอยู่แล้ว
นางสาวนิสาชนบอกว่าแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับปียนุชก็ตามเนี่ย
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย พี่สาวคนนี้ก็พูดให้ฟังตลอดนะว่าเนี่ย
ถูกอดีตสามีถูกสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายตลอดเลย
ล่าสุดก็ไปแจ้งความว่าถูกสามีบีบคอ นะเพราะว่าเจเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
อารมณ์รุนแรงครับกับใครก็ตามที่เข้าไปกีดกันตัวเขากับผู้ตายนะ
เคยข่มขู่เหมือนว่าเดี๋ยว ถ้ามาทำให้แฟนเขาหนีกลับบ้าน
จะตามไปยิงถึงบ้านให้ตายยกครัวเลย เคย ขู่ด้วยนะครับ โอ้โ ห
ขณะเดียวกันทีมข่าวเราก็ไปสอบถามผู้ต้องหาไปสอบถามว่าที่ผู้ต้องหามาก่อเหตุแบบนี้
เป็นเพราะว่ารักผู้ตายมากจริงหรือเปล่าถึงหึงห่วงมากที่ผู้ตายนั้นไปมีแฟนใหม่นะฮะ
ญาติก็ตอบกลับมาคำนึงว่าไม่จริงเพราะถ้ารักน้องสาวจริงๆอะ
ทำไมผู้ต้องหาถึงไปมีผู้ชายคนอื่นก่อนล่ะอ่าขออภัยไปมีผู้หญิงคนอื่นก่อนล่ะ
ถูกไหม แต่ว่าน้องสาวเนี่ยไปมีคนอื่นบ้างกลับมาหึงหวงบุกไปยิงถึงตายเพราะว่า
บอกว่าหึงมากห่วงมาก เออถ้ารักมากคุณต้องไม่มีแฟนผู้หญิง เออบอกว่ารักมาก
เปิดตัวผู้หญิงก่อนสิถูกไหมแล้วพอเนี่ยน้องสาวเขาไปเปิดตัวว่ามีคนใหม่
ทำไมถึงต้องมาทำกันแบบนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ความรักหรอก นะฮะ
หรือพูดง่ายว่ามันคือความเห็นแก่ตัว ญาติเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ขณะที่พี่สาวของผู้ตายอีกคนนึงก็เดินทางไปที่สนพญาไทยพร้อมกับเปิดเผยว่า
พฤติกรรมของอดีตน้องเขยเขาเนี่ยนะนิสัยขี้หึงมากต้องตัวติดกันกับ
น้องสาวเขาตลอดเลยบังคับไม่ให้น้องสาวติดต่อครอบครัว อืม
ไม่ให้ติดต่อพ่อแม่ ลูกก็ไม่ให้ติดต่อไม่ได้คุยกันห้าหกปีแล้วนะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้ก็หนักเกินไปนะน้องสาวก็อึดอัดมากเพราะว่า
สามีเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายด้วยนะแค่ไปไหนไม่บอกเนี่ย
โดนทำร้ายแล้ว น้องสาวหนีไปชนบุรีนะฮะ
ก็มีการโทรไปขู่ฆ่าพ่อแม่เขาด้วยถ้าไม่ออกมาจะฆ่าให้หมด
ถ้าจะหย่าจะฆ่าให้หมดผู้หญิงก็กลัวพ่อแม่โดนทำร้าย
ก็เลยไม่กล้าติดต่อไปที่บ้านเลยโอ้อะไปฟังเสียงพี่สาวผู้ตายครับ
มีบ้างมีหนุ่มๆมาจีบเงี้ยเอาเอาดอกไม้มาให้น้องเป็นคนสวยแต่ว่า มันหลอกมันก็มายิงอยู่ดีนะ ทำร้ายร่างกายค่ะกักขังไม่ให้ติดต่อญาติพี่น้องเลย ลูกก็ไม่ติดต่อแม่ก็ไม่ติดต่อพี่สาวพี่ชายทุกคนญาไม่ได้มีชู้ทำร้าย ร่างกาย อืม ติพี่น้องที่มาทุกวันนี้ห้าหกปีไม่เคยคุยกันค่ะ
จนเขาทนไม่ไหว เหมือนเขาเป็นคนเขาขอหนี หนูไม่ไหวแล้วหนูขอหนี
ไม่งั้นมันต้องฆ่าหนูตายแน่เลย อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าทั้งหมดนะครับ
ที่เกิดขึ้นก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเนาะ นะครับ ค่ะอืม